มากแต่ว่าคุ้มค่ากับการที่อยู่ในคอนเสิร์ตนะคุณ โดยศิลปินเนี่ยเขามากันแบบยกค่าย White Music เลยทีเดียวนะคะสำหรับคอนเสิร์ต White House Chapter ทรี Time Traveler Community Concert ของเหล่าศิลปิน ทั้งเป๊กผลิตโชค อะตอมชนกัน ป๊อปปองกูล โอ๊ตปราโมทลุลา เบลสุพล เจเซเต้แล้วก็อีกมากมายนะคะ ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นการส่งท้ายทั้งโอ๊ตและเอ็ดดี้เจเซเตอร์ที่ขอออกไปเติบโตนอกบ้าน
โดยโอ๊ตเนี่ยเขาจะไปทำบริษัทรายการของตัวเขาเองแต่หากค่ายเดิมเรียกก็พร้อมรับใช้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการโบกมือลาบ๊ายบายแบบดีนะคะ